เรื่องของถ้ำหลวงเชียงรายค่ะคุณผู้ชมติดตามกันต่อ
คือหลายภาคส่วนก็ให้คำแนะนำมา
เกี่ยวกับการที่จะนำทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำ
มีคำแนะนำเยอะเลยอย่างกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าน่าจะเอาเด็กมาโดยใช้วิธีการใช้ท่อลมแบบนี้ค่ะ
โดยนายโคสิตสุวินิจิตกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ก็ได้มีการไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะเผยแพร่วิธีการช่วยทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวง
ใช้วิธีการใช้ท่อลมทำมาจากผ้าแคนบาส
เป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดสิบ เซนติเมตร แล้วก็ไปวางบนผิวน้ำ
ปากท่อของทั้งสองด้านอยู่บนพื้นที่มันแห้ง
ฝั่งหนึ่งใช้วิธีการอัดอากาศเข้าไปในท่อ
ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะคะก็ให้คนมุดไปในท่อเพื่อออกอีกฝั่งหนึ่ง
หลังจากที่มุดเข้าไปแล้วเนี่ยคนที่ควบคุมปลายท่อก็จะต้องปิดปากท่อทันทีเลยนะ
เพราะป้องกันไม่ให้อากาศที่มันอัดมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยออกไป นายโคสิตก็บอกบอกว่าวิธีนี้เกิดจากไอเดียของนายไพโรจน์ทุ่งทอง ซึ่งเป็นสถาปนิก พอเห็นวิธี
แล้วก็เลยเกิดความคิดว่าเนี่ยน่าจะทดสอบด้วยตัวเอง แล้วก็มองว่าน่าจะเป็นวิธีการที่นำไปใช้ช่วงระยะทางที่จำเป็น
สำหรับการลำเลียงทั้ง สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวง
อย่างเช่นช่วงไหนบ้างช่วงที่มีน้ำลึกมาก
ระยะทางคดเคี้ยวหรือว่ามีโขดหิน
เดี๋ยวไปฟังเสียงกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกันค่ะ
ถ้าเห็นจากคลิปนั้นเนี่ย มันทำได้ผลจริง
ผมลองมุดไปด้วยตัวเองเลย
ทั้งเรื่องของความมืด
ก็เอาตัวเข้าไปทดลองด้วยตัวเองก็เห็นว่ามันได้ผลจริง
แล้วก็น่าที่จะลองลองใช้ดูว่าลองไป
เทสดูหรือไปทดสอบดูเป็นอีกทางหนึ่ง
ซึ่งสามารถทำได้เร็วด้วยทำได้เร็วมากด้วย
เนื่องจากว่าไอ้ผ้าแคนวาสเนี่ยนะฮะ
มันก็คือเป็นไวนิวแล้วก็มีเสริมใยอยู่ข้างในเนี่ย
มันก็เหมือนกับเรือร่องแก่งอะนะ

โดนโขดหินอยู่ในน้ำอยู่อะไรต่างๆได้
คือตรงนี้เนี่ยแนวคิดมันก็คือว่า
เราก็เหมือนเราเอาเอา ท่อบางๆเนี่ยนะท่อแบบแบนๆเนี่ยนะฮะ นะฮะ

นึกถึงเห็นไหมดับเพลิงเวลาเขาแบกอะ
ตอนแบบมันม้วนๆแบนๆรีบๆแบนๆอย่างนี้นะครับ
แต่พอแรงดำนั้นเข้าไปปุ๊บมันจะแข็งเลย
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปในน้ำได้ถูกไหมฮะ
อันนี้ก็คือหลักการเดียวกันแต่ใช้ลม
พอลมเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ตัวนี้พองขึ้นมาได้
ด้วยขนาดของมันสมมติว่า เจ็ดสิบ เซนเนี่ยที่เขาออกแบบไว้เนี่ยนะครับ มันก็สามารถพองแล้วคนเนี่ยเข้าไปได้ เพราะ เจ็ดสิบ เซนเท่ากับประตูบานหนึ่ง แต่ว่าตัวเนี้ยเนื่องจากที่ว่า
ส่วนที่ไม่มีที่แคบที่กว้างมันก็จะเต็มที่คือ เจ็ดสิบ เซน นะครับ
แต่ว่าแคบที่สุดเนี่ยก็คือส่วนที่ซีลเนี่ยเขามุดเข้าไปได้
ก็เมื่อวันนี้เมื่อเช้านี้ก็ทดลองกันว่าแคบสุดที่คนมุดได้ก็ประมาณ สี่สิบ เซน
ในช่วง สี่สิบ เซนเนี่ย ตัวขนาดผมมุดได้สบายเลย
เพราะฉะนั้นน้องๆยิ่งง่ายมากเอาลมจากภายนอก
เคยเห็นไหมที่หน้าปั๊มน้ำมันที่มีไอ้ตุ๊กตาลมใหญ่ๆเนี่ย
หลักการเดียวกันก็คือลมดันเข้าไป

ไอ้ท่อลมเนี้ยที่เป็นแคนวาสมันก็พองออก พองออกกลมนึกออกไหมฮะ
ในขณะเดียวเขายังมีที่เติมลมแบบไปปั๊มปั๊มน้ำมันเติมไอ้ยางรถยนต์
ก็สามารถเอาเสียบเข้าไปแล้วก็เติมลมเข้าไปได้ด้วย
หรือเราอยากจะเติมออกซิเจนเติมอะไรก็ทำได้
มันหยุ่นตัวมากนะฮะแล้วก็ขนาดก็จะยาวเท่าไหร่ก็ได้
เราทำเป็นช่วงก็ได้แล้วเข้าไปต่อข้างในก็ได้
เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปใช้ในช่วงที่จำเป็นเช่น มันต้องดำน้ำผ่าน
อันนั้นเด็กเนี่ยกว่าจะฝึกว่ายน้ำหรือฝึกดำน้ำเนี่ยใช้เวลานาน
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ตรงนี้ เด็กก็สามารถรอดตรงนี้ได้เลย
ส่วนที่พอพ้นน้ำมาเป็นเนินก็เดินเอา
ตรงไหนที่มันต้องไปลอดถ้ำลอดน้ำก็ใช้ไอ้ท่อลมเนี่ยเข้าไป
ซึ่งคุณสมบัติของผ้าแคนวาสเนี่ยนะคะ มันหนาแล้วก็คงทนแข็งแรง
สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี เวลาที่มีแรงดันลมประมาณหนึ่งบาร์เข้ามาเนี่ย
แม้ว่าข้างในอาจจะลื่นบ้าง แต่อันนี้ทางด้านกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
บอกว่าถ้าเกิดว่าเอาพรมกันลื่นเข้าไปเนี่ยมันก็จะปูพื้นได้
จะช่วยเรื่องของความลื่นได้ด้วย แล้วก็จะลำเลียงทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาได้นะคะ คือเข้าไปด้วยตัวเองด้วยขนาดผมเนี่ยนะก็น้ำหนักก็แปดสิบความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
เข้าไปเนี่ยสบายเลยไม่อึดอัด แต่ว่ามันมืด
เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีไฟเพราะว่าบางคนกลัวความมืดถูกไหมฮะแบบ
อยู่ในที่มืดไม่ได้หรืออยู่ที่แคบไม่ได้

แต่เมื่อเช้าผมเข้าไปเนี่ยผมเอาไฟที่ไฟส่องข้างหน้าเข้าไป
ผมก็คานเข้าไปได้ ก็จะมีเวลามันจะลื่น
เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นไปได้เขาก็ทดลองมีปล่อยน้ำมาลื่น

แต่เขาก็มีความคิดเรื่องนี้บอกถ้าลื่นจะทำไง
เด็กบางทีลื่นนะล้มชนกันเขาก็จะเอาพรมเนี่ยนะ
เห็นไหมไอ้พรมเนี่ยพรมที่พรมปูพื้นเนี่ยฮะ

ก็เอาตรงนี้ปูแล้วก็คานบนนั้นมันก็จะไม่ลื่น
ผมก็ทดลองเอาค้อนเนี่ย ตีไปด้านคมแล้ว ปาดดูเพื่อจะพยายามให้มันขาดนะฮะ

เพราะข้างข้างในเนี่ยในแผ่นภาพแคนวาสเนี่ยมันมีใยสังมีเป็นเป็นเส้นใยอีกชั้นหนึ่ง
ซึ่งเหนียว แต่ผมบอกว่าถ้านั่นเราทำสองชั้น ก็จะทำให้เกิดการป้องกัน นะ
ซึ่งท่านไพโรจน์บอกสองชั้นเนี่ยก็แปดชั่วโมงเสร็จ ในพันเมตร
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็น่าสนใจถ้าลองทำ
เรื่องงบประมาณก็ไม่มีปัญหาเพราะทางคุณไพโรจน์ทุ่งทองและพรรคพวกเขาพร้อมที่จะบริจาค
เดี๋ยวผมก็ร่วมกันใครก็ร่วมกันได้นะฮะแต่ว่าไม่มีปัญหาไม่ได้มาเรียอะไรใครนะฮะ
คือก็พร้อมเพียงแต่ว่าถ้าท่านผู้ว่านรงศักดิ์หรือรัฐบาลเห็นว่าน่าจะเอาไปทดลอง

ซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะคะก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะว่าใช้เวลาในการเตรียมพร้อมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไม่นาน
แต่เรื่องของการปฏิบัติจริงก็จะต้องนำแนวคิดนี้ไปเสนอกับผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายก่อน
จะได้นำไปวิเคราะห์แนวทางว่าเป็นไปได้จริงหรือไม่
แต่ว่าการทดลองที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ อันนี้คือการทดลองที่สระน้ำแห่งหนึ่ง
ดังนั้นเวลาที่เรานำไปใช้จริงสภาพในถ้ำเนี่ยมันไม่ได้เหมือนในสระน้ำอยู่แล้ว
ก็จะต้องพิจารณาหลายด้านให้รอบครอบกว่านี้
สภาพแวดล้อมอย่างที่บอกคือเรื่องของน้ำมันก็อาจจะขุ่นกว่าด้วย
เรื่องของโขดหินต่างๆ ช่อง รูในการมุดตรงนี้ด้วย นะคะ ก็ถือว่าแตกต่างกันครับ